สถานการณ์การลุ่มหนีตกชั้นของ

ฟอร์มของสุโขทัยนั้นสู้กับเมืองทอง

เป็นเกมนัดที่สามสิบสองนะครับแล้วก็เหลือเวลาไม่มากแล้ว
สำหรับทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับต้องการโคต้าอีกหนึ่งที่นั่ง
สุโขทัยเล่นในบ้านนะครับเจอกับเมืองทองอันดับสาม
นาทียี่สิบครับทีมเยือนเมืองทองนำก่อนหนึ่งศูนย์
เฮเบตตี้จ่ายให้กับชาช่านะครับชาร์ซันเคโย หลุดเข้าไปยิงไม่พลาด
บอลชนคานครับนาทีสามสิบหกพลาดโอกาสในการตีเสมอ
กัมพลเจอบททดสอบที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ
จากนั้นครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบครับสุโขทัยนั้นพลาดในการได้ประตูตีเสมอครับ
ผ่านช่วงสำคัญไปได้อีกเก้านาทีเมืองทอง
แล้วเจ้าบ้านมาตีเสมอ สองสอง เดี๋ยวดูนะครับ
สกอร์กลับมาเท่ากันโอ้โหไฟลุกเลยครับเหมือนตามสกอร์บอร์ดเลยครับ
แล้วก็จะจบด้วยเสมออยู่แล้วแต่ว่าทดเจ็บครับ
จะหมดอยู่แล้วครับประมาณสามสิบวิครับเมืองทองได้ประตูชัยจากสนุกการถิ่นจอมครับ
ยังไม่ปลอดภัยต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไปครับ ไปดูอีกคู่ครับหนึ่ง
มที่ลุ้นหนีตายเหมือนกันนั่นก็คือโปรลิสเทโรครับอันดับสิบห้าพบกับราชบุรีอันดับสิบสาม ไม่ปลอดภัยด้วยกันทั้งคู่นะครับ
เริ่มเกมสามนาทีครับเจ้าบ้านโปลิศเทโรนำก่อนครับ
มังกรโล่เงินนะครับได้ประตูอย่างรวดเร็วเมื่อกิติพงศ์ภูแถวเชือกครับ
ประตูของราชบุรีเนี่ยตัดบอลพลาดแล้วบอลไปถึงมิเกลเอนรี่ยิงจ่อ

คังซูอิลครับถูกทำฟาวแล้วก็ลุกขึ้นมายิงจุดโทษลูกนี้เบียดเสาเข้าไป
ครับ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
และครึ่งหลังก็เปิดเกมบุกกันครับใส่กันไม่เลี้ยงแต่ว่ากลายเป็นช่วงทดเจ็บ
ราชบุรีครับมาได้ประตูชัยครับจากทางเนรยุสวาวสกี้ครับ
ช่วยให้ทีมเยือนครับ บุกมาชนะไป สองหนึ่ง โดยเกมหน้า
หากว่าโปรลิสเทโรนั้นไม่มีแต้มในการเจอกับราชนาวีจะตกชั้นเป็นทีมที่สี่ทันทีครับ
ส่วนผลอีกสองคู่เชียงรายยูเนเต็ดนะครับเอาชนะอุบลยูเอ็มทีไปสี่ต่อหนึ่ง
แล้วก็สุพรรณบุรีครับเอาชนะ บี จี เอฟ ซี ไป สองศูนย์
ดังนั้น ครึ่งล่างนะครับของตารางตอนนี้ ในโซนตกชั้นนะครับ
ก็ลุ้นสนุกเลยครับสุโขทัยสามสิบเก้าชัยนาธสามสิบแปด
แล้วก็โปรลิสเทโรสามสิบสามคะแนนตกชั้นไปแล้วได้สามทีมนะครับ
อย่างที่เห็นกันมีแอร์ฟอร์สอุบลยูเอ็มทีแล้วก็ราชนาวี
นั้นโอกาสของโปรลิสเทโรเจอกับราชนาวีตกชั้นไปแล้ว
เพียงแค่มีคะแนนก็จะลุ้นหนีตกชั้นได้ต่อนะครับ

สถานการณ์ในเกมหน้านี่น่าจะสนุกแล้วก็ลุ้นกันแทบจะชี้ขาดได้เลยนะครับ
ว่า ห้า ทีมในปีนี้จะเป็นใครกันบ้างครับ